พ่อเนี่ยมาร้องกับไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
คือลูกชายวัยสิบห้าปี
อยู่ถูกกลุ่มวัยรุ่นบุกเข้ามาถึงในห้องเช่า
แล้วก็ทำร้ายจนสลบเอามีดดาบฟันนะคะ
จนสุดท้ายไปโรงพยาบาลรักษาหายกลับมา

สองพ่อลูกต้องย้ายบ้านหนีกันเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่ได้ด้วยว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยคือใคร

สักสี่ทุ่มครึ่งของวันที่สี่พฤศจิกายน

นั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนในซุ้มหน้าห้องเช่า
อยู่ๆมีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน ใส่หมวกกันน็อก จอดแล้วก็เดินไปเคาะประตูที่ซุ้ม พอเข้าไปในซุ้มเสร็จปุ๊บ เปิดหน้ากากหมวกกันน็อกแล้วก็ส่ง
ควักมีดดาบออกมารุมฟันลูกชายจนสลบไปเลยค่ะ

เห็นสภาพลูกชายแทบล้มทั้งยืน
ตกใจมากก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนพรัช

หมอก็อนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่ห้องพักได้

ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าหอพัก
และใช้มีดดาบฟันรถมอเตอร์ไซค

ยังกลับมาอีกรอบนึงเป็นครั้งที่สาม
วนเวียนอยู่หน้าหอพักต่อเนื่องนานสามวันด้วยกัน

ให้หยุดเรียนแล้วกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเลย

แล้วก็ไม่อยากให้กลุ่มวัยรุ่นย้อนกลับมาอีก
กลัวความปลอดภัยของเพื่อนบ้านรอบด้วย
สำหรับสาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายลูกชาย
พ่อบอกก็นึกไปแล้วก็ยอมรับอยู่แหละ

มีปัญหากระทบกระทั่งกันท้าทายการผ่านเฟซบุ๊ก
แต่พ่อบอกว่าปัญหานี้เคลียร์จบไปแล้วนะ
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมาทำกันรุนแรงแบบนี้
ตอนนี้ต้องรอผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลก่อน
เรื่องต้นหมอบอกว่ากระดูกแก้มที่หน้าของลูกเนี่ยร้าว
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าค่ะ
ตอนนั้นผมว่าผมยอมรับว่าผมตกใจเลยผมนึกว่าลูก
คือแบบว่า ไม่ได้สติแล้วเพราะว่าเขาจะโดนฟันหน้าฟันตามตัวแล้วก็ตรงก้นอย่างเงี้ย
คือเรียกไม่ได้สติเลยแบบว่า ไปเลยอะคล้ายแบบไปเลยจนแบบว่า

ตอนนั้นผมว่าผมรับไม่ได้เลย
คือว่าคล้ายแบบว่าไปแล้ว
ตอนนั้นผมทำใจแล้วโอ้ยมันจะรอดไหม

สืบสวนอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่น

แล้วก็มีการส่งสายตรวจคอยดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ